เพจสายไหมต้องรอดเขาแชร์คลิปนี้ครับเป็นคลิปวัยรุ่นที่แฟลตดินแดงนี่เองนะฮะเลยไทยรัฐไปหน่อยเนี่ย ยกพวกไปรุมทำร้ายอริคู่อริได้รับบาดเจ็บสาหัส พอไปแจ้งความนะครับแม่คดีมันไม่คืบหน้าแล้วถูกเย้ยด้วยเฮ้ยแจ้งทำไมแจ้งก็ปรับแค่ห้าร้อย
เนี่ยวัยรุ่นทะเลาะชกต่อยกันตรงนี้คือแฟลตดินแดงครับกรุงเทพมหานครนี่เอง กลุ่มคนเจ็บก็นั่งกันอยู่ใช่ไหมกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ปรีเข้าไปต่อยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแถวแถวข้างกระถางต้นไม้ คือพยายาม
แล้วพวกเขานั่งกินนั่งดื่มกันอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นชายประมาณสิบคนเข้ามาหาเรื่องทั้งทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องหรือรู้จักกันมาก่อนนะ

มีคนเดินชักปืนเข้ามาด้วยนะแล้วมารุมทำร้ายพวกเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือสลบไปเลยนะฮะสลบไปเลยบางคนสมองบวมต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลครับ
คนร้ายนำกระถางต้นไม้แล้วก็ขวดเบียร์ตีใส่นับครั้งไม่ถ้วน
ส่วนคนถือปืนก็ยืนคุมเชิงอยู่ไม่ให้ใครต่อสู้
หลังเกิดเหตุแจ้งความที่สอนอดินแดงครับก็กลัวคดีจะไม่คืบหน้าเนื่องจากกลุ่มคนร้าย
บอกว่ารู้จักตำรวจทั้งโรงพักนั่น แล้วก็ยังพูดอีกบอกว่าแจ้งความไปได้อะไร
เรื่องแค่นี้ปรับห้าร้อยก็จบนะฮะก็เลยแฮชแท็กถึงท่านผู้กำกับสนดินแดงนะครับ
ช่วยตรวจสอบข้อที่จริงแล้วก็เร่งจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วย

ทีมข่าวไปคุยกับนายนัทวุฒิเชื้อสอนอายุสามสิบเอ็ดปี

เบ้าตาพี่ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหมน่ะนะเอียงให้เราดูด้วย
มีแผลนะครับใบหูขวาเย็บหลายเข็มคาดว่าถูกก้อนอิดทุบ
หมอบอกว่าเลือดข้างในสมองด้วยนะครับ
นายนัทธวุฒิเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุไปพังบ้านเพื่อนของเขามาแล้วนะ
คาดว่าสาเหตุเพราะว่าแม่ของเพื่อนเนี่ยไปติดนี่ไอ้กลุ่มนี้นะ
เขาก็เลยไปหาเพื่อนที่โรงพักแล้วก็กลับมางานวันเกิดที่แฟลต์นั่นแหละ
ดื่มกินกันอยู่ดื่มกินกันอยู่ก็ถูกพวกนี้แหละเข้ามารุมกระทืบครับ
ไปพังบ้านเขา อ่า เรื่องเรื่องเงินกู้อะไรเนี่ยครับพี่เรื่องแม่เขาไปกู้เงินพวกเนี้ยครับ แล้วผมแล้วผมก็ไปดูเพื่อนผมที่สอนอ ครับ
แล้วแล้วตอนเนี้ยเขาบอกว่าให้ให้พวกผมกลับมาไม่มีอะไรหรอก ครับ แล้วพอ
พอผมกลับมาที่แฟลตผมก็นั่งกินกันปกติเขาบอกพวกมึงใช่ไหมที่เป็นเป็นพวกไอ้จ่อย
กลุ่มผู้เสียหายเขารอดูความคืบหน้าจากตำรวจอยู่นะครับ